สักครู่ขึ้นเหนือไปสุดเลยใช่ไหมเอาลงมานิดนึงลงมานิดนึงอยู่แถวพยาว
พยาวนี่ก็ดีเหมือนกันสถานที่ท่องเที่ยวก็เยอะนะครับ
ผมจะพาไปที่วัดพระธาตุภูปอจังหวัดพยาวครับ
ที่นั่นเขาประดับประดาไปด้วยรูปปั้นเทวดากว่า หนึ่งพันสามร้อย องค์นะครับ
นี่ยินดีต้อนรับสู่พระธาตุภูปอจ้ะ ถูกค่ะ
เห็นไหมเห็นไหมรูปปั้นเทวดาเรียงรายกันอยู่เต็มเลยนะครับ
เขาบอกว่าอยู่รอบวัดกว่า หนึ่งพันสามร้อย องค์ที่เห็นอยู่เนี่ย เยอะมากเลยนะครับ
นี่เขานับกันมาแล้วเขานับมาเพราะว่าพระที่นั่นเขาทำเองทุกองค์ทุกรูปปั้นเองเลย
เขาว่ากันแบบนั้นอยู่ที่นี่ครับพระธาตุประจำอำเภอเชียงม่วนจังหวัดพยาว
เป็นพระธาตุภูปอซึ่งถือว่าเป็นพระธาตุที่มีความเก่าแก่กว่าพันปี
เป็นที่เคารพสักการะบูชาของชาวจังหวัดพยาวเป็นที่เลื่อมใสสัทธามากเลยนะครับ
แล้วก็เจ้าอาวาสสำนักสงฆ์พระธาตุภูปอก็กล่าวว่า
หลังจากที่เพิ่งบูรณพระธาตุก็ได้มีการนิมิตฝันว่า
บนพระธาตุแห่งนี้ได้มีเหล่าทหารมาอยู่ที่บริเวณวัดจำนวนมาก
จึงได้ทำรูปปั้นเทวดาขึ้นมาท่านบอกว่าทำด้วยตนเองและช่างอีกหนึ่งคนอะ เนี่ย สองคนช่วยกัน
ช่างอีกหนึ่งคนเนี่ย เป็นงานฝีมือเลยนะคะ
รอบบริเวณพื้นที่กว่า หนึ่งพันสามร้อย องค์
ถึงบอกไงว่าท่านถึงรู้ว่ามีกี่จำนวนกี่องค์กี่เทวดาที่มากัน
องค์นะเพื่อให้ผู้คนได้เดินทางเข้ามาเที่ยวชม
แล้วก็สักการะบูชากันต่อไปอีกด้วย
และที่สำคัญนอกจากได้ไปสักการะบูชา
พระธาตุภูปอดูความสวยงามของรูปปั้นเทวดา หนึ่งพันสามร้อย องค์แล้วนะครับ
รอบรอบวัดพอคุณขึ้นไปแล้วนะ
วิวรอบวัดครับสวยงามไม่แพ้กันเลย
ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก
ควรที่จะต้องไปเที่ยวกันไปสักการะบูชาแล้วก็ขึ้นไป
คุณก็จะได้กราบไหว้บูชาได้เสริมสิริมงคลกันไปด้วย
อยู่ที่จังหวัดพยาวนะฮะย้ำกันอีกครั้งที่วัดพระธาตุภูปอจ้า
มีคุณผู้ชมทักทายมาจากพยาวด้วยนะคะ
คุณเพิ่มภูมิบัวนาคนะคะในเฟซบุ๊กไลฟ์พยาวสวัสดีครับพอดีเลย
งั้นสวัสดีคนพยาวด้วยนะจ๊ะ
สบายดีเนาะ
บอกตรงนะจังหวัดพยาวเนี่ยเราอ่านข่าวของที่นี่บ่อยมาก
ต้องชื่นชมนักข่าวที่นั่นนะว่าเขาขยันส่งข่าวมาให้เรา
แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวดีมีเยอะร้านอาหารก็มีเพียบเลย
วัดวาอารามอะไรอย่างนี้ธรรมชาติสวยนะที่พยาวนี้ยังคงมีครบเลยนะครับ
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่แหมอยากให้ไปเที่ยวกันเหลือเกิน
บางคนบอกว่าคือเราจะขึ้นเหนือไปแล้วก็จะคิดถึงแต่
จังหวัดใหญ่ไปเลยเชียงรายเชียงใหม่อะไรแบบนี้
อยากให้แวะเที่ยวที่พยาวกันก่อนแล้วค่อยเลยขึ้นไปนะคะ
ไปกันได้หลายจังหวัดได้แบบว่าครบเก็บบรรยากาศจังหวัดทางภาคเหนือมา